อีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับมีคนร้องเรียน
ร้องเรียนเรื่องอะไรร้องเรียนเรื่องรถบรรทุกขนดินเนี่ย
ผ่านทางหน้าบ้านแล้วฝุ่นมันตลบเลยเธอก็เลยไปร้องเรียนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ปรากฏว่ามีชายคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์มายิงปืนขู่หน้าบ้าน
ซึ่งผู้หญิงคนนี้ที่เป็นผู้เสียหายบอกว่าโอ้โหไม่รู้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ไปร้องเรียนหรือเปล่า
คุณผู้ชมแต่ว่ามีวงจรปิดบันทึกคลิปเหตุการณ์ไว้ได้นะฮะ
มายิงใส่ทุ่งย่าตรงนี้ฮะบริเวณถนนหน้าบ้านของชาวบ้าน
นะครับคนอยู่ในเหตุการณ์แอบถ่ายเอาไว้ด้วยใจเต้นตุ้มต่อม
นะคุณนะแล้วก็ร้องเรียนมายังเพจเฟซบุ๊กสมาคมสื่อมวลชน
ระบุว่าสาเหตุมาจากมีคนไปร้องเรียนศูนย์ดำรงธรรมอำเภอหัวไซ
เรื่องรถบรรทุกขนดินฝุ่นตลบสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน
เพราะฝุ่นทำให้เกิดมลภาวะทางอากาศนะครับ
คาดว่าน่าจะทำให้เจ้าของรถบรรทุกดินและบ่อดิน
หรือว่านายทุนอะไรต่างไม่พอใจ
คว้าปืนลูกซองเอามายิงข่มขวัญหน้าบ้านคนร้องเรียนแบบนี้
ทั้งที่มีการแจ้งความกับตำรวจแล้ว
แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใด
คนร้องเรียนเดือดร้อนไม่รู้จะทำยังไง

ห่วงในความไม่ปลอดภัยเอาปืนมายิงกันแบบนี้
นะครับคุณผู้ชมครับเรื่องนี้นะฮะทางด้านนายอำเภอหัวไซนะฮะนายอำเภอสมยศสุจริตธนารักษ์ก็

มาหาตัวเลยนะฮะว่าผู้ชายคนนี้ที่เอาปืนมายิงเป็นใคร

รถบรรทุกอะไรในการขนดินเนี่ยนะครับ
ทีนี้ก็ต้องสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งนะฮะ

เข้าข่ายการพกพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะ

แล้วก็ผู้ที่รับความเดือดร้อนในพื้นที่หรือไม่
ในอำเภอหัวไซบอกว่าเดี๋ยวจะนำเข้าสู่กระบวนการ
ในการตรวจสอบแล้วก็แก้ไขปัญหาต่อไปนะครับ
ความคืบหน้านะฮะมีรายงานว่านายอำเภอหัวไซได้เรียกทุกฝ่าย
เกี่ยวข้องมาพูดคุยแล้วและมีข้อตกลงบางประการนะครับ
ล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวติดต่อไปยังนายอำเภอหัวไซฮะ
เพื่อสอบถามถึงความคืบหน้าที่ชัดเจน
ว่าตกลงแล้วผู้ก่อเหตุเป็นใครหรือเปล่า

แต่ปรากฏว่าพอวันนี้ติดต่อไม่ได้คุณ
และพยายามติดต่อไปยังทางฝั่งของผู้ร้องเรียนซึ่งเป็นชาว
แล้วก็เป็นคนถ่ายคลิปเพื่อให้ชี้แจงด้วยเช่นกันแต่ปรากฏว่าก็ไม่มีการตอบรับแต่อย่างใดนะครับเอาคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้เรายังคงต้องตรวจสอบกันต่อเพราะว่าสื่อมวลชนที่นครศรีรวมถึงทีมข่าวไทยรัฐทีวีที่นครศรีเนี่ยก็กำลังพยายามตรวจสอบต่อนะฮะนี่คุณผู้ชมเนี่ยกระสุนเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะฮะ